ดูที่นครราชศรีมากันหน่อยนะคะ
มีเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์ไปชนท้ายกับรถกระบะ
ก็คือประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนั่นแหละ

ทีนี้เนี่ยที่เป็นที่ฮือฮาก็เพราะว่าคนที่มาร่วมงานศพ
ทุกคนใส่เสื้อสีแดงหมดเลย
ไม่ดำขาวใช่ไหม ทำไมมีหงแดงอะ และเห็นไหมเห็นสัญลักษณ์ไหม
เขาเป็นแฟนหงแดงลิเวอร์พูล แม้กระทั่งนางลำยังสบายแดงอะ
ถูกต้องก็คือเหมือนกับว่าจัดให้ส่งท้ายเป็นครั้งสุดท้าย
ส่งวิญญาณให้อะไรแบบนี้ นะคะใช่ เอาเอาที่ คนตายชอบเนอะ อืม
เมื่อสักครู่อาจจะหลายคนอาจจะได้เห็นชื่อไปแล้ว
ผู้ตายก็คือนายนิสิตยันยงนวกิจอายุห้าสิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าอยู่ที่วัดบ้านหนองปลือ
ในตำบลโบดอำเภอพิมายนะคะเขาประสบอุบัติเหตุ

เสียชีวิตที่บุรีรำวันที่ยี่สิบแปดมกราคม
ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและชาวบ้าน
ก็มาร่วมงานศพของเขา

ทุกคนร่วมใจกันใส่เสื้อหงแดงลิเวอร์พูล

มีหงแดงแล้วก็อย่างที่คุณบอก
นางรำเองก็ยังเป็นสบายสีแดง

ก็เป็นสัญลักษณ์ของทีมฟุตบอลสโมสร

คือนายนิสิตผู้ตายเขาเป็นแฟนคลับตัวยงของลิเวอร์พูล

ใช่และอยากให้ดูภาพหน้าศพนี่ไง
เขาก็ใส่เสื้อแดงอยู่
จริงภาพหน้าศพที่เป็นภาพตั้งค่ะ
เป็นภาพเขาถ่ายแล้วเป็นภาพตัดต่อนะ
คู่กับโมฮาเมดซาลานักเตะชาวอียิปต์กองหน้าของลิเวอร์พูล
ซาลาก็เป็นนักเตะที่ก็ทำประตูให้เยอะเหมือนกัน

ก็ตัดต่อมาเป็นคู่กันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อนก็สวมเสื้อทีมมาเข้าร่วมกันเยอะแยะนี่ไง
ภาพนี้เห็นไหม แบบนั้นน่ะนะคะ
ทัศนีวิชาธรตระกูลเพื่อนผู้ตายบอกว่า
ก่อนที่นายนิสิตจะเสียชีวิตก็มีการพูดคุยกันนะว่า
จะร่วมฉลองแชมป์พรีเมอร์ลีกของทีมลิเวอร์พูลด้วยกัน
คือปีนี้ต้องบอกว่าฟอร์มลิเวอร์พูลมาดีจริงเหมือนเมื่อสักครู่นี้
ที่คุณโบโบกับคุณพิชชี่เล่าให้ฟังไปนะคะ
ก็เสียดายค่ะที่ไม่ได้มาฉลองร่วมกัน
นิสิตก็มาด่วนจากไปด้วยประสบอุบัติเหตุซะก่อน
ก็อยากจะไว้อะไรให้กับนายนิสิตเป็นครั้งสุดท้าย
การจัดงานศพให้เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูล
ให้สมกับความชื่นชอบและความเป็นแฟนคลับตัวยงของนายนิสิตนะคะ
ซึ่งก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจเนี่ย
ก็มีการแสดงหน้าศพวงโปรงลางที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
และเพื่อนๆทุกคนร่วมยืนไว้อาลัย
อันนี้มีเพลงให้ฟังไหมเขาเปิดเพลง
เป็นเพลงประจำเป็นเพลงประจำของทีมลิเวอร์พูลอะ
นี่ เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศ นี่นี่นี่

ใช่ ทุกคนเลย และห่วงใยครอบ
ของทีมลิเวอร์พูลเป็นเพลงประจำสโมสร
ก็ถือว่าเป็นการไว้อะไรครั้งสุดท้าย
แล้วก็ส่งดวงวิญญาณให้กับผู้ตายไปสู่สุขติตามแบบที่เขาชอบ
ก็จะมีหลายครั้งที่ผู้ตายสั่งเสียเอาไว้

เขาชอบแบบนี้ไม่อยากจะให้มานั่งเศร้า
บางคนก็ชอบสีชมพูบางคนก็ชอบอะไรอะ
หมอลำเออบอกอย่าร้องไห้นะเต้นกันให้สนุกเลย
อะไรแบบนั้นคนที่อยู่ก็ทำตามสิ่งที่คนที่ตายนั้นได้ร้อง

เอาจริงคุณคนเราต้องวางแผนการตายนะ
เราจะได้รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ยังไง

คุณผู้ชมใครมีไอเดียส่งมาบอกเรากันได้ที่หน้าจอไลน์นะ

ไม่ได้เป็นการแช่งตัวเองแต่ว่าถ้าเราวางแผนว่าเราอยากจะตายแบบไหน
ที่ไหนยังไงเราจะได้รู้ว่าช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของเราเนี่ย

งานแบบไหน เออ ก็ว่ากันไปเออใครคิดออกก็ส่งเข้ามาคุยกันได้ นะครับ